วันนี้คุณผู้ชมขอพรได้หนึ่งอย่าง
คุณผู้ชมจะขอพรอะไรก็ส่งเข้ามากันได้นะครับ
คุณผู้ชมติดตามข่าวกันต่อนะคะ

น่าจะเป็นอาชีพในฝันของใครหลายคนสมัยตอนเด็กเนาะ

เด็กจำได้เลยเขียนเอาไว้ที่สมุดพกบอกว่า

อยากรักษาคุณแม่คุณพ่ออะไรแบบนี้ความคิดของเราอะไรอย่างนี้
แต่หลังจากนี้เชื่อว่าหลายคนคิดใหม่
พอได้เห็นคลิปนี้พอได้เห็นภาพนี้

ผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เข้าไปล็อกตัวคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมดูลูกศรนะคนไข้ลูกศรสีแดง
คุณหมอลูกศรสีเขียวสักพักหนึ่งเข้าไปล็อกตัว
แล้วเอากันไกลของโรงพยาบาลจะเข้าไปแทงคุณหมอ

เนี่ย คุณคะ มันเป็นคลิปนี้
เนี่ยล็อกคอเลยคือแทงรอบแรกหมอเอาแฟ้มชาร์จเหล็กอะกันไว้ ใช่
ล็อกคอแล้วพยายามแทงอีกครั้งหมอก็เอาชาร์จเหล็กกันไว้ได้อีกรอบนึง
หมอปลอดภัยค่ะหมอไม่เป็นอะไรแต่สภาพใจของหมอเป็นนะคะบอกเลย
เจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าแบบนี้ใครก็ตกใจค่ะ
ทีนี้เราก็ไปคุยกับคุณหมอคุณหมอคนไข้คนนี้เขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
คนไข้คนนี้เขามีภาวะโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วนะคะข้ออ้างทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าบ้างล่ะ
มีอาการเป็นผู้ป่วยจิตเวทบ้างล่ะไม่จริงเลย
เพราะฉะนั้นคุณหมอท่านนี้ที่ตกเป็นเหยื่อบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ล่าสุดไปแจ้งความเอาผิดแล้วนะคะฐานพยายามฆ่า ส่วนคนที่เป็นคนไข้และเป็นคนก่อเหตุ
ล่าสุดให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าล้อเล่น ไม่ได้ตั้งใจ เนี่ย อืม โอ้โ ห ล้อเล่นกันแรงจัง โอ้โ ห กรรไกรในมือนั่นไม่ใช่กรรไกรของเล่นนะคะ ล้อเล่นไม่ได้ตั้งใจ

คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
ทีนี้เราไปพูด
คุยกับคุณหมอที่เป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าคือคุณหมอเป็น
แพทย์ปฏิบัติการประจำโรงพยาบาลที่จังหวัดขอนแก่นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
วันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาขณะออกตรวจผู้ป่วยในตามปกติ
ผู้ป่วยในก็คือเห็นไหม สวมชุดโรงพยาบาล ออกตรวจตามปกติ
โดยจะเรียงลำดับจากผู้ป่วยหนักกลางไปหาเบาก็เป็นยุทธวิธีของการตรวจของหมอเนี่ยนะคะ
เป็นกลยุทธ์ของการตรวจของหมอขณะที่ตรวจผู้ป่วยหนักอยู่
ผู้ป่วยคนก่อเหตุได้ตะโกนบ่นโวยวายว่าแพทย์ตรวจช้า
จะเกิดความวุ่นวายหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุการณ์ญาติของผู้ป่วยก็เข้ามาดูแลแล้วก็ปลอบใจผู้ป่วย
จนกระทั่งมีอาการสงบลงพร้อมกับมาขอโทษ
แต่คุณหมอบอกแจ้งความไว้แล้ว อืมไม่ทันแล้ว
ก่อนหน้านี้เหมือนมีญาติเขาแอบดูห่าง
คือเขาก็ไปบอกพยาบาลเบื้องต้นแล้วว่าแบบ เนี่ยเขาถือกันไกลมานะ
แล้วเขาเดินไปที่ตรงหอตรวจไม่รู้เขาจะทำอะไรหรือเปล่า
แล้วตอนที่คนกรูออกมาค่ะคือญาติตะโกนว่า
คนไข้จะฆ่าหมอคนไข้จะฆ่าหมอ
แต่อย่างเบื้องต้นที่บอกก็คือว่าจิตแพทย์ไม่ได้ลงความเห็นว่าเขาเป็นจิตเภท

เขาก็พูดว่าพ่อจะไปเข้าข้างหมอทำไมทำไมไม่เข้าข้างหนู
แล้วพ่อเขาก็พูดว่า หมอมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนไข้หลายคน
ไม่เหมือนพ่อกับแม่นะที่จะตามใจหนูได้ทุก
คือประเด็นหลักเนี่ยผู้ป่วยรายนี้แล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาไม่พอใจที่คุณหมอเนี่ยลักษณะเขาบอกว่าตรวจช้า
รอคิวนานเขาก็เลยบอกว่าถ้าตรวจช้าขนาดนี้
ก็ ตายไปด้วยกันเลยละกันสุดท้ายก็เลยเกาะเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ ตายไปด้วยกันเลยละกัน
ถึงแม้ว่าจะออกมาพูดแล้วนะคะว่าเป็นการล้อเล่น
ไม่ได้ตั้งใจแต่
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจเพราะคุณหมอไปแจ้งความไว้แล้ว
ทีนี้พ่อแม่ของผู้ป่วยเนี่ยยืนยันว่าลูกสาวเนี่ย
เป็นผู้ป่วยภาวะจิตซึมเศร้าแล้วถูกหักดิบ
ไม่ให้กินยาตัวเดิมก็เลยอาการกำเริบ

น้องบอกว่าน้องไม่รู้สึกตัวค่ะ

ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วชั่ววูบค่ะ เขามอง เห็น อ๋อ อ๋อ

ขอโทษนะคะแม่น้องป่วยเป็นเป็นอะไรคะแม่คะ

เป็นโรคจิตซึมเศร้าทานยามาตั้งนานแล้ว

ก็ทานยาที่นครสวรรค์
ทีนี้พอมาอยู่

จะเปลี่ยนยาจากนครสวรรค์มาที่นี่
อ๋อแล้วลูกก็ไม่เคยเป็น
ไม่ได้ตั้งใจทำค่ะต้องปิ้งเหมือนปิ้งพูดเล่นนะคะ
วงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเล่าได้ทุกเรื่อง
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
เพราะว่าคุณหมอไปแจ้งความไว้แล้ว
ฐานพยายามฆ่าข้อหานี่

แล้วก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่รู้สึกตัว

แต่เบื้องต้นคุณหมอให้คุณหมอทางจิตเวทตรวจสอบแล้ว

แต่ฟังจากที่น้องพูดกับที่เราเห็นในคลิป

น่าจะมีเรื่องของอาการทางจิตผสมหรือเปล่า